คุณผู้ชมคะไปตามความคืบหน้าของคุณพิธากันหน่อยก็แล้วกันนะคะ

เพราะว่าไปงานเสวนาสุรามีไรมา

มีการออกมาหยิบยกการเสวนาผลิตภัณฑ์สุราพื้นบ้านมาคุย

เขาบอกว่าโพสต์ภาพเนี่ยไปเล่นเซิร์ฟบอร์ดในช่วงวันหยุด

เฉพาะเหล่าบรรดาด้อมส้มเนี่ยก็เป็นที่กรี๊ดกราดกันใหญ่เลย

คือคุณพิธาเนี่ยนะคะจริงไปร่วมงาน
เสวนาสุรามีไรมาก่อนหน้านั้นนะคะที่จังหวัดชัยนาทค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของสุราพื้นบ้าน
ที่ขึ้นเอายกขึ้นมาถกกันเป็นหัวข้อเสวนา
มีการถ่ายรูปกับเหล่าบรรดาแฟนคลับ
แล้วก็ให้ประชาชนเปิดแฟลตกันด้วยนี่

ธาแล้วก็บรรดาสสก้าวไกลรวมทั้งมาลุ้นความหวังลุ้นความรวยในวันพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมฮะ เกาะกระแสกับเรื่องราวที่ทำให้เราได้คลายเครียดหน่อยในช่วงวันหยุดสุดสั ปดาห์นะครับ ค่ะ ค่ะ